แค่ชื่อร้านนี่ก็สะดุดตาแล้วจ้า

ซีอุยลาบแซ่บ
เอาจริงนะชื่อร้านแอบขนลุกเหมือนกันเนาะ
ว่าจะมีการใช้เครื่องในตับไตไส้พุงไหม

เอ้าก็ต้องมีแหละชื่อมาขนาดนี้แล้ว
แต่ไม่ใช่ตับลูกค้านะคะคุณค่ะ

เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะร้านนี้ตั้งอยู่ที่
ริมถนนพิศนุโลกนครไทย
อยู่ที่ตำบลนครไทยอำเภอนครไทยนี่แหละ
สำหรับเมนูนี้คือทางร้านนี้เขามีให้เลือกเยอะมาก
อาหารอีสานนะไม่ว่าจะเป็นพวกแจ่วฮ้อน

ก็ให้มีหมูเนื้อเป็ดเลยนะ
แล้วก็มียำสบายนางมีคอหมูย่างจิ้มแจ่ว
ต้มแซ่บหมูต้มแซ่บเนื้อไส้ย่างเนื้อย่าง
มีหมดโอ้โหคุณดูนี่นี่น่ากินมากเลย
รวมไปถึงอาหารตามสั่งอย่างพวกผัดกะเพราอย่างนี้เขาก็มี
ทางคุณรัฐดาวันแก้วสีทองหรือว่าพี่แอ้นนะคะเขาบอกว่า
อาหารทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเป็นคนปรุงเองทุกจาน
ซึ่งเรียนรู้สูตรมาจากสามีที่ชื่อว่าลุงอุย
เผ็ดแซ่บจัดจ้านถึงรสถึงชาติตามสไตล์อีสานแท้
กินแล้วกินอีกถ้าหากว่าใครทานเผ็ดไม่ได้
ต้องบอกนะบอกกับพี่แอ้นนะว่าขอ
เผ็ดน้อยเพราะว่าที่นี่เขาจัดจ้านมาก โอ้แซ่บ
ใช่ค่ะถ้าหากใครไปพิศนุโลก

โอกาสไปแน่ ความแซ่บของร้านนี้นะคะไม่ต้องตกใจกับชื่อร้านเขานะ
สามีของคุณแอ้นชื่อว่าลุงอุย
จนถึงหกโมงครึ่งตอนเย็น

หรือใครที่ต้องการจะไปกันเป็นหมู่คณะ
สั่งจองโต๊ะจองอาหารล่วงหน้า

ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ